เปิดศึกระดับโลกฟุตซอลอุ่นเครื่องนัดพิเศษ
ระหว่างกระทิงดุสเปนพบกับช้างศึกไทยแลนด์
ยิงสดจากสเปน ยี่สิบสาม มกราคมนี้ เวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีเป็นต้นไป